พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องฮือหาที่เกิดขึ้นที่ราชบุรีนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ชาวบ้านค่ะคุณผู้ชม
เขาแห่ไปที่สำนักสงฆ์แห่งหนึ่ง
ชื่ออะไรยังไงเดี๋ยวจะบอกนะคะ
แต่สิ่งที่มันเป็นเรื่องปรากฏมาเนี่ย
ก็เพราะว่าที่สำนักสงฆ์แห่งนี้เนี่ย

มันโผล่ขึ้นมาจากดินแต่จริงแล้ว

แต่เพิ่งจะเป็นเรื่องเนี่ยคุณผู้ชม
ชาวบ้านชาวช่องเขาก็ไปจุดทูบจุดเทียน
ไปขอพรขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ขอเรื่องโชคลาภเนี่ยคุณผู้ชม

จากชาวราชบุรีแล้วเนี่ยนะคะ
จังหวัดใกล้เคียงเขาก็เดินทางไปด้วยนะ

บางคนก็บอกว่าอย่าถ่ายให้ติดผมนะ

กลัวสามีที่บ้านเห็นหรืออะไรไม่ทราบ

ถือว่าเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านเขานับถือด้วยเนี่ยนะคะ

ชาวราชบุรีค่ะแห่ไปที่สำนักสงฆ

ตำบลน้ำผู้อำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีนะคะ

ไปตามหารูปปั้นฤษีที่โผล่มาจากดิน

ซึ่งรูปปั้นฤษีตั้งอยู่ด้านหน้ากุฏิพระ

ทราบเรื่องจากโซเชียลมีเดียนี่แหละค่ะ

มีรูปปั้นฤษีที่ทำจากดินเก่า

มาดูให้เห็นกับตาว่ามันมีจริงหรือเปล่า

เขาก็บอกว่าไม่พลาดที่จะขอเรื่องของ

พระบุญยงอภิลาโพเจ้าสำนักสงฆ์

พบรูปปั้นฤษีเมื่อสองปีก่อนค่ะ

การปรับกองดินที่อยู่บริเวณดังกล่าว
ให้ราบพอปรับเนี่ย
มันไปเจอรูปปั้นฤษีโผล่ขึ้นมา

เจ้าสำนักสงฆ์บอกว่าก็ไม่ได้บอกใคร

ทางสำนักสงฆ์จึงนำของบูชามากราบไหว้

สมุดโบราณอักษรขอม
อยู่บริเวณเดียวกันที่พบรูปปั้นฤษีด้วยจึงเชื่อว่านี่น่าจะมีการฝังไว้
พร้อมกันก็คาดว่าอายุเนี่ยนับร้อยปีแล้วนะคะคุณผู้ชมฟังเสียงพระบุญยงพูดถึงเรื่องนี้กันหน่อย

ตอนแรกคือเป็นรูปร่างแบบแบบเหมือนจอมปลวกธรรมดาอย่างนี้แหละ แล้วเสร็จปุ๊บก็ โดนน้ำฝนโดนอะไรชะลงไปก็กลายเป็นแบบนั้น

อ๋อ ก็คือมีการปั้นเอาไว้แต่ว่าฝังดินมันมันจมอยู่ในดิน
จมอยู่ในดินคือก็คือเขาคงจะเอามาปั้นเพื่อบูชา
หรืออาจจะเป็นการเขาปั้นเพื่อบูชาของเขาเอง
ที่เขานับถือปู่อยู่ปู่ฤษีอยู่อย่างนี้
อืม แล้วทีนี้ก็ผ่านวันเดือนปีอะไรมา
เป็นร้อยปี ต้องเป็นร้อยปีแน่นอน ทิ้งร้างเอาไว้
นอกจากจะมีชาวราชบุรีแล้วนะคะ
เรื่องของโชคโชคลาบเงินเงินทองทอง
ก็ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่ออยู่คู่กับสังคมไทย
แล้วก็ช่วงนี้ใกล้วันที่หวยจะออกแล้วด้วยเนี่ยนะคะ
จากชาวราชบุรีแล้วก็จะมีชาวบ้านจังหวัดอื่น
ทราบข่าวก็เดินทางมาดูด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
พระบุญยงนะท่านทิ้งท้ายบอกว่า
ก็ไม่อยากให้ชาวบ้านงมงาย
อยากให้เชื่อในเรื่องของไตรสรณคม
ซึ่งมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ส่วนฤษีเปรียบเสมือนองค์ครู

ที่ชาวบ้านจะเคารพนับถือ

แล้วก็มีคุณผู้ชมส่งไลน์มาถาม

รูปปั้นฤษีที่มันโผล่มาเนี่ย
มีเลขอะไรปรากฏบ้างไหม
มีใครไปขูดหรือเอาแป้งไปโรยไหม